คุณผู้ชมไปส่องโซเชียลของพ่อน้ำสองหรือว่าพี่มนต์สิทธิ์คำซอยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยนะนักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาพากันจับจ้องมากเป็นพิเศษ
นี่ล่าสุดค่ะทำเอาชาวโซเชียลพากันสไลด์พากันส่องเฟซบุ๊คกันยกใหญ่
เมื่อพี่มนต์สิทธิ์เขาโพสต์ภาพตัวเองไปทำบุญที่วัดหัวลำโพง
คือปกติเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์เขาจะต้องโพสต์เกี่ยวกับตัวเลขให้เราได้ดูกันใช่ไหม
แต่ทำไมรอบนี้ส่งแล้วส่งอีกมันไม่มีสักกับตัวเลยล่ะเลขเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราไม่ทำให้ชาวเน็ตผิดหวังรีบคว้าโทรศัพท์โทรไปถามอ้ายมนต์สิทธิ์ทันทีเลยค่ะว่า
อายไปทำบุญรอบนี้ไม่มีเลขในดวงใจมาฝากบ้างเหรอ
พี่มนต์สิทธิ์เขาก็บอกทันทีว่าเออ
ถามว่างวดนี้พี่ชอบเลขอะไรคะ

คริสต์ศักราชที่พี่เกิดเลย

เพราะว่าวันที่สามสิบเมษายนนี้เป็นวันอะไรรู้ไหมจ๊ะ
เป็นวันเกิดของพ่อน้ำสองหรือว่าพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย อายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบเก้าปีเลขสวยไหมล่ะห้าเก้าอ่าเป็นไง

เลขพ่วงมา เอาจริงนะคุณผู้ชมไม่คิด
จะได้เลขเยอะขนาดนี้ในข่าวเดียวแค่แบบว่า
ครึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะข่าวครึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะ มีตัวเลขไปแล้ว แปด บรรทัดคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
จริงเอ้าจากพี่น้ำสองนะคะ
เขามีพิธีเบิกเนธพระพุทธรูปไม้แก่สลัก
คุณดูนี่องค์นี้เลยสวยมากค่ะ

นักแสดงสายฮาเดินทางไปร่วมด้วย
พร้อมกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแถวนั้นอีกเพียบเลยคุณผู้ชม

ก่อนเริ่มพิธีอุ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจากไหนก็ไม่รู้
พอเริ่มพิธีเท่านั้นแหละค่ะฝนตกปลื้มเลย
ตกเสร็จปุ๊บเอ้าท้องฟ้าโล่งเฉยเลย
แดดจ้าเหมือนกับไม่เคยมีความอึมครึมมาก่อนคุณผู้ชม
พระพุทธรูปไม้แก่สลักองค์นี้ค่ะความสูงเจ็ดเมตรสิบเก้าเซนติเมตร
หน้าตักกว้างห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร
และที่สำคัญเขาบอกว่าแกะจากไม้ประดู่ทั้งองค์นะคุณผู้ชม
แล้วสังเกตดีคุณผู้ชมบริเวณขอบดวงตาขององค์พระพุทธรูปไม้แกะสลักองค์นี้นะ
มีตัวเลขปรากฏอยู่ เขาบอกว่าสังเกตดี
ดิฉันก็พยายามมองอยู่ไหนตรงขอบดวงตา
เขาบอกว่าดูดีเห็นไหมเลข๓กับเลขสี่
เอาอย่าไปถ่ายรถเครนอยู่ไปดูพระพุทธรูปหน่อย
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าทูบที่ใช้จุดในพิธีเนี่ย
ปรากฏตัวเลขออกมาด้วยเป็นอะไรรู้ไหม

บางคนก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้เห็นเป็นเจ็ดเจ็ดเก้านั่นเนี่ย

หนึ่งเจ็ดเก้า เออ ก็แล้วแต่แล้วกันนะคุณผู้ชม
เออนะคะขนลุกอยู่เหมือนกัน

โพสต์คลิปที่ตัวเองไปไหว้พ่อปู่องค์ดำค่ะ
แล้วก็ล้วงหายจับลูกปิงปองให้โชคกันด้วย

ได้เลขอะไรบ้างไปดูพี่ริวดีกว่าค่ะ

ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้เลข สาม ศูนย์สามห้า ศูนย์สาม

ศูนย์ สาม ห้า พี่ริวล้วงมาให้แบบนี้จะแล้วนะคะ

บอกแล้วสถิติทูบแตกมีสิทธิ์ถูกสูง

ดิฉันบอกเอง ไม่มีใครบอกนี่แหละ